จากจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทย
เราอยู่ในช่วงของการอภิปราย

พิเศษผิดแปลกแล้วก็แตกต่าง

ช่วงปีหกสามและหกสี่ สองปีที่ผ่านมา
ของรัฐบาลและของสภาชุดนี้

เราเข้ามาอยู่ในช่วงของกลางปี

ไม่ได้ทำอะไรเลยครับรัฐบาลชุดนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไร

เราก็บอกว่าจัดทำ
โครงการต่างไปเรียบร้อยแล้ว

ไม่มีข้อแก้ตัวอื่นใดเลยครับ

ของพี่น้องประชาชนในการจัดทำ

อยู่ที่การแก้ไขปัญหาโควิด

แบบปกติกันได้เสียที

ผมเปิดไปดูงบประมาณ

เสนอต่อสภาและหากมันพบว่า

ที่ผมต้องบอกว่ามันพิลึกพิลั่นจริงๆ

กระทรวงหลักที่น่าจะเป็นหัวหอก

แก้ปัญหาและตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชน

กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบไปถึง

มาวันนี้ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่าย

แก้ไขปัญหาโควิดกลับถูกปรับ
ลดงบประมาณไปมากถึงขนาดนี้

เราอยู่ในสงครามโรคครับ
และอาวุธยุทโธปกรณ์

กองทัพมีนั้นไม่สามารถ

ชนะกับสงครามในครั้งนี้ได้

คือการสร้างความมั่นคง

เพื่อจะเป็นหลักประกันและนำเอาไป
ต่อสู้กับโรคร้ายกับปัญหา
ของโควิดให้กับพี่น้องประชาชนได้

ที่ประเทศประสบกับปัญหาวิกฤต

การจัดลำดับงบประมาณสะท้อน
ออกมาถึงการจัดความสำคัญ

สำนักงบประมาณเห็นความสำคัญ

กระทรวงสาธารณสุขไม่ถูกจัดอยู่ในอันดับหกหรอครับ

เรียกว่าอยู่กลางตาราง

ไม่ใช่การสร้างความมั่นคงอื่น

ไม่ใช่การสร้างความมั่นคงอื่นใดเลย

ในกรมที่สำคัญสักสองกรมนะครับ
กรมแรกกรมควบคุมโรคครับ

หน่วยงานที่สำคัญที่ออกไปควบคุม

และต้องชื่นชมคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่นะครับ

ที่ถูกปรับลดงบประมาณลง

เหลือเพียงแค่ สามพัน กว่าล้านลดลงไปถึง

กรมต่อไปครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อีกหนึ่งกรมสำคัญที่ทำหน้าที่

ให้กับพี่น้องประชาชนปีหนึ่งปีหนึ่ง

และปีหน้าปีหกห้าผมก็ยังเชื่อว่า

เราก็ยังตรวจกันอีกหลายสิบล้านคน

คิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่ผมจึงต้องต้องบอกครับว่า

นอกจากนั้นแล้วผมเห็น
แนวทางนโยบายที่จะเร่งรัด
ในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน

ท่านไปเพิ่มหน้าที่ให้กับโรงพยาบาล

ให้กับสาธารณสุขทั้งประเทศ
วันนี้เราฉีดยาไปหลายล้านเข็มครับ

ล้านโดส ห้าสิบล้านคน

อย่าลืมนะครับ ทุกเข็มที่ฉีดเข้าไป
ฉีดโดยบุคลากรทางการแพทย์

ผมได้ไปเยี่ยมโรงพยาบาล
เพื่อไปดูการเตรียมความพร้อมของเขา

เราเอาหน้าที่ที่มีความสำคัญที่ยิ่งใหญ่

ภูมิใจกับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่

ด้วยการเร่งฉีดวัคซีน

เป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตั้งเอาไว้

ว่าท่านทราบหรือไม่ครับว่าการฉีดวัคซีนเป็น

มันไม่ใช่แค่มีวัคซีนกับมีเข็มฉีดยา

จะต้องมีเต็นต์มีพัดลม

มีคอมพิวเตอร์ที่จะต้องคีย์ข้อมูล

มีจุดพักคอยมีจุดน้ำดื่มบริการ
ให้กับพี่น้องประชาชนต่างเหล่านี้

แต่ไม่ได้สนับสนุนงบประมาณไปตามโรงพยาบาล

นี่คือวาระแห่งชาติ

แต่เรากำลังจะทำวาระแห่งชาติ

อย่าปล่อยให้วาระที่มีความสำคัญแบบนี้
ไปเป็นภาระของคุณหมอ
ไปเป็นภาระของสาธารณสุขเลยครับ

เพื่อที่จะเอาไปตอบโจทย์

ในระลอกสามระลอกใหม่

เมื่อเช้านี้ผมติดตามผู้ติดเชื้อประมาณ ห้าพัน กว่าคน เฉพาะในกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อพันกว่าคนครับ
มีการแพร่ระบาดในเมืองหลวง

เป็นจุดอ่อนที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ดูแล
ควบคุมการทำงานของกรุงเทพมหานครนะครับ

แม้แต่ในช่วงระยะเวลาที่มีความวิกฤตของประเทศแบบนี้
หน่วยงานหลักอย่างกระทรวงสาธารณสุข
ก็ไม่ได้ไปดูแลควบคุมกำกับการทำหน้าที่ของกทมนะครับ
ขึ้นอยู่กับสบคขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย

เราบอกว่ากทมดูแลโดยสบค.
เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วฉุกเฉินฉับไว

ฉับไวกันมาตั้งแต่เมษาพฤษภานี่วันที่หนึ่งมิถุนายนครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อจากพันกว่าคนเพิ่มเป็น สองพัน

จนวันนี้เรากำลังจะยืนพื้นอยู่ที่ ห้าพัน คน
เรามีผู้ติดเชื้อในเมืองหลวงพันกว่าคนทุกวันครับ
เรามีผู้เสียชีวิตหลักสิบคนทุกวัน
กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตของท่านนะครับ
นี่แหละครับที่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างฉับไว
รวดเร็วฉุกเฉิน
เห็นข่าว เอาละบอกว่าจะระดมวัคซีน
ที่จะเข้ามามาฉีดให้กับคนกรุงเทพ
เพราะกรุงเทพคือไข่แดงมีการระบาดหนัก
ผมอาจจะไม่เห็นด้วยแต่เข้าใจครับ แต่เข้าใจแล้วก็ยินดีในหลักการว่า
ถ้าหากคนต่างจังหวัดเขาจะต้องไปตัดวัคซีนในส่วนที่เขาได้เพื่อมาระดม
แก้ปัญหาให้กับกรุงเทพมหานครและให้ปัญหาในกรุงเทพมหานครมันจบ พวกเราก็
คิดว่าเรายินดีครับ เราก็พร้อมที่จะเสียสละให้กับการแก้ไขปัญหาในกรุงเทพ
แต่ ต้องมั่นใจนะครับ ว่ามันจะจบจริง ทุกเข็มทุกวัคซีนที่ฉีดให้กับคนกรุงเทพ
มันคือวัคซีนที่ไปดึงมาจากคนในต่างจังหวัดเอามาระดมแก้ปัญหาให้กับ
กรุงเทพผมก็หวังครับว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างกทมสบคจะทำงานร่วมกัน
และหยุดปัญหาโควิดในเมืองหลวงของพวกเราได้เสียที เมื่อวานนี้ผมติดตาม
ข่าวแล้วก็ไม่สบายใจครับกทมประกาศตอนเช้าผ่อนปลน ผู้ประกอบการ
ร้านค้ายินดีผู้ประกอบการเตรียมที่จะปรับชีวิตของเขาเพื่อกลับมาเปิดร้าน
ตอนเย็นสบคประกาศเปรี้ยง เปลี่ยนแปลง พอประชาชนเขาทราบเราก็ไปเปลี่ยน
นี่คือความสับสนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธ
ได้เลยครับว่านี่คือความล้มเหลวนี่คือความบกพร่องนี่คือการบริหารงานที่ไม่มี
ประสิทธิภาพและมันไม่สามารถที่จะระงับการแพร่ระบาดในเมืองหลวงของเรา
ได้ เทียบกับต่างจังหวัดครับ ในต่างจังหวัดมีคลัสเตอร์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
แต่เขามีหน่วยงานของสาธารณสุขครับ จังหวัดอ่างทองบ้านผมเกิดคลัสเตอร์บ่อนไก่
ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่สิบวันครับเราควบคุมเราจำกัดวงเราหยุดการแพร่ระบาด
ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมก็อยากเห็นภาพเหล่านั้นเกิดที่กรุงเทพมหานคร
ท้ายที่สุดครับท่านประธานผมอยากจะอภิปรายถึงเรื่องของการจัดหารายได้ของ การ
ทำแผนงบประมาณในปีนี้ เราบอกครับ บอกว่างบประมาณปีนี้จัดอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง
ล้านล้านบาท รายได้ สองจุดสี่ ล้านล้านและไปกู้มาเพื่อที่จะชดเชยการขาดดุล
แสนล้านบาท รายได้หลักของประเทศมาจากไหนเลยครับ ทุกคนรู้ดีครับว่ามันมาจาก
การท่องเที่ยวมันมาจากการที่เราจะไปดึงคนต่างชาติให้เข้ามาใช้จ่ายเงินใน
ประเทศของพวกเราเพื่อพาภาวะเศรษฐกิจมันกลับไปสู่จุดเดิมได้ นั่นคือสิ่งที่
รัฐบาลนั่นคือสิ่งที่พระท่านนายกรัฐมนตรีตั้งใจแล้วก็ประกาศเอาไว้ครับ
ท่านบอกว่าภายในสิ้นปีนี้จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ประชากรหรือประมาณห้าสิบล้านคนท่านประกาศเมื่อวานนี้กลางสภาครับบอกว่า
ปีนี้นักท่องเที่ยวจะเริ่มกลับเข้ามาในประเทศไทยและจะกลับมาสร้างรายได้
เหมือนเดิม ผมก็คาดหวังครับ ว่าการจัดทำงบประมาณเราจะดูแลในเรื่องของการ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปสร้างเม็ดเงินเพื่อดึงคนต่างชาติเข้ามา
ในประเทศ แต่เป็นยังไงครับ ไปดูในสไลด์ต่อไปนะครับจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยว
ที่คาดการเอาไว้ในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบ
จุดแปด ล้านคน ถ้าเทียบกับปี หกสอง ที่ยังไม่เจอโควิดเรามีนักท่องเที่ยวถึง
สี่สิบ ล้านคนนะครับ ลดลงมาเหลือ หกจุดเจ็ด ล้านคนในปี หกสาม เพราะ ช่วง
ไตรมาสแรกเท่านั้นที่เราสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ในปีหกสี่ไม่ต้อง
พูดถึงครับ ในปีหกห้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ยี่สิบ
จุดแปด ล้านคนสร้างรายได้ สองจุดห้า ล้านล้านบาท เป็นรายได้ก้อนใหญ่เป็น
ภารกิจที่สำคัญผมรู้ครับผมมาพูดเรื่องการท่องเที่ยวในภาวะโควิด
แบบนี้อาจจะฟังดูไร้สาระ แต่ต้องไม่ลืมครับ เราพูดเราไม่ได้พูดปีนี้
ครับเราพูดถึงสถานการณ์ในปีหกห้าในอีกหลายเดือนข้างหน้า ถ้าเรา
คาดหวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น เราไม่คาดหวังว่าแนวทาง
มาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจมันกลับมาดี
ขึ้นแล้วเราจะไปคาดหวังอะไรล่ะครับ มาดูงบประมาณครับ กลับไปตัดงบ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงบประมาณก็ใจร้ายนะครับ
ปีที่แล้วได้มา สี่พัน กว่าล้านปีนี้ท่านตัดเขาไปเฮี้ยนเตียนเลยครับ
ตัดไป สองพัน ล้าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านเกือบ สองพัน ล้านครับ แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปโปรโมท
จะเอาทรัพยากรที่ไหนไปดึงคนต่างชาติ จะเอาเงินที่ไหนไปสร้างความเชื่อมั่น
ให้กับคนต่างชาติและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยล่ะครับ
พี่น้องจังหวัดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลายจังหวัดเพื่อนสมาชิกที่พรรคภูมิใจไทยหลายจังหวัดครับ
เขาก็รอคอยกระบี่สตูลพัทลุงระนองรอคอยว่าเมื่อสถานการณ์มันเป็นปกติ
การท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นแบบเดิมแต่ท่านดูสำนักงบตัดลดงบประมาณแบบนี้สิครับ
ท้ายที่สุดครับท่านประธานผมอยากจะสรุปในท้ายที่สุดว่า
หลังจากที่พิจารณาทั้งหมดแล้วผมจึงบอกว่าการจัดทำงบประมาณปีนี้
ของสำนักงบประมาณที่มาเสนอต่อสภาพิลึกพิลั่นจริงๆครับ
และไม่มีใครรู้ครับ ท่านประธานก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบครับ
การจัดทำงบประมาณครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้
มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของสภาผู้แทนราษฎร แห่งนี้ก็ได้
และถ้ามันเป็นครั้งสุดท้าย ผมอยากจะเห็นนะครับ
ว่ามันเป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด
และพาชีวิตของคนไทยกลับไปสู่ภาวะปกติได้เสียที
ไม่ใช่จัดสรรงบประมาณแบบพิลึกพิลั่นที่สำนักงบประมาณนำมาเสนอพวกเราในสภาแบบนี้